ปีประเภทชายในการแข่งขันแชมป์เอเชียนะครับ

เพราะว่าเมื่อวานนี้จริงหนุ่มไทยเล่นดีนะ

เล่นแบบรองบ่อนกับเขาแต่ว่าเราเล่นได้แบบสุดยอดแบบไม่กดดัน
แต่สุดท้ายท้ายเนี่ยญี่ปุ่นเขาก็มีลูกเก่า

ไปดูกันหน่อยนะครับบรรยากาศจากคุณวิรวิทย์เจริญเชื้อครับ
สู้กับญี่ปุ่นได้อย่างสูสีแต่สุดท้ายต้านไม่ไหว
แพ้ไปสองต่อสามเซตครับทำให้เส้นทางในรอบแปดทีมสุดท้ายนั้น

ลงสนามในรอบแบ่งกลุ่มรอบที่สองพบกับทีมชาติญี่ปุ่น
โดยทีมไทยมีสามคะแนนเหนือคาซักสถานตุนมาจากนัดแรก
เซตแรกเป็นญี่ปุ่นที่แน่นอนในช่วงท้ายเอาชนะไป ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า
จากนั้นไทยมีฮึดและได้อีกสองเซตถัดมา ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ
แต่ว่าเซตที่สี่ญี่ปุ่นกลับมาโชว์ฟอร์มแรงเอาชนะไป ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ

ก่อนจะเป็นญี่ปุ่นที่แน่นอนกว่าเอาชนะไป สิบห้าต่อสิบสอง
ทำให้ทีมไทยมีโอกาสจะเป็นที่สามของกลุ่มสูง
โดยยังเหลือโปรแกรมอีกหนึ่งนัดกับทีมชาติจีน
นายกท่านบอกแล้วเราเล่นด้วยสปิริตแค่นี้เราก็ได้ใจนะทุกคน นี่คือเกม วางมันลงไปข้างหลังเราเราต้องเดินหน้า นะ ปุ๊บเดินหน้าเติร์เดินหน้า ทุกคนไม่มีอะไร พักผ่อนแล้วก็เตรียม ไม่เป็นไร ไม่ได้แมตช์น็อกเอาท์ เอ่อเราเต็มที่

กำลังใจ
มาเต็มครับ แต่ว่ามัน
ลูกเล่นผิดพลาดเองครับผม ส่วนผลอีกหนึ่ง

ซัคสถานไป สาม เซตรวด ยี่สิบห้าต่อสิบสอง ยี่สิบห้าต่อเก้า และ ยี่สิบห้าต่อสิบสี่ โปรแกรม

คมนี้ไทยเจอกับจีนเวลา สิบหกนาฬิกา
ตามเวลาประเทศไทย ซึ่งโค้ชยุ่นมนชัยสุภจิรกุลอาจจะ

ทั้งหมดคือความเคลื่อนไหวจากเมืองเกาสง

ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน